เรื่องของหลวงพี่ย้อยหรือว่าพระย้อยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะที่ออกมาเปิดเผยเป็นคนแรกเลยอะ
เรื่องของอดีตพระกาโตกับศรีกาตอง ค่ะ
แล้วก็ถูกอะไรต่างนานาเยอะแยะไปหมด
ล่าสุดนี่หลวงพี่ย้อยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อัตมาจะศึกแล้วนะ
พฤษภาคมพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
แต่แม้จะศึกไปเป็นคาราวาส
ก็จะมุ่งมั่นในการดูแลปกป้องพระพุทธศาสนาตลอดไป
อาตมาพระธวัชพลจักรโรพระท่านย้อยนี้ได้มาปฏิบัติธรรม สวดมนต์ทำสมาธิ กรรมฐานแล้วก็ขอแจ้งข่าวในการลาสิกขาบท วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็จะเป็นฆราวาสจะเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำในสิ่งที่ถูกต้องและจะดูแล
ษาพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ขอเจริญพร
ขณะที่ผู้บังคับการปปนะฮะตำรวจปปนะครับ
บอกว่าตอนนี้นะฮะมีเจ้าวาดวัดบุภารามวรวิหาร
เป็นโจทย์มาแจ้งความให้ดำเนินคดีกับอดีตพระกาโตะ

ฐานยักยอกทรัพย์ ยืมเงินวัดเพ็ญญาติที่นครศรีธรรมราช
หกแสนบาทมีเจ้าวาดวัดบุภารามที่กรุงเทพมาแจ้งความนะ
ถามว่าทำไมเจ้าวาดที่กรุงเทพมาแจ้งความ
เนื่องจากเจ้าอาวาสวัดบุภารามที่กรุงเทพเนี่ย
ท่านเป็นเครือญาติกับจ้าวาดวัดเพ็ญญาติที่อดีตพระกาโต

แล้วจ้าวาดวัดเพ็ญญาติท่านมรณภาพไปแล้ว
ทีนี้มีคนยักยอกเงินของวัด

เดี๋ยวตำรวจจะเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวนนะครับ
ถ้าไม่มาพบก็จะออกหมายเรียก
เป็นครั้งที่สองถ้ายังไม่มาพบก็ต้องออกหมายจับ
ส่วนหกแสนบาทที่ถูกแจ้ง
ข้อหาเรื่องยักยอกเงินของวัดเพ็ญญาติ

ที่เป็นพระคนกลางที่ว่าจะไปให้นักข่งนักข่าว

เดี๋ยวต้องขยายผลต่อไปนี่ ตำรวจบอกไว้นะฮะ ค่ะ